เวลาจะไปพักโรงแรมตามต่างจังหวัดเนี่ยต้องดูให้ดีเรื่องความปลอดภัย
ผู้หญิงคนหนึ่งพาครอบครัวไปพักโรงแรมแถวสระบุรี
คืนที่สองกลับไปที่ห้องข้าวของถูกลื้อค้น
แล้วแก้วแหวนเงินทองหายไปทั้งหมดเพราะ
โทรไปแจ้งเจ้าของโรงแรมเสียงที่ตอบกลับมาบอกว่า

ลายมือในห้องใช่เรื่องไหมเนี่ย

เฮ้ยกุญแจรถเราเปล่า

นี่คือโรงแรมแล้วดูข้าวของของเธอ
ถูกมรื้อค้นกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
เธอเนี่ยไปเที่ยวกับคนในครอบครัวไปพักโรงแรมนี้
จ่ายค่าที่พักไปทั้งหมดห้าคืนนะฮะ
คืนนึงก็ประมาณสักสี่ร้อยบาทรวมเป็นเงินสักสองพันบาท

คืนที่สองกลับมาตกใจเลยข้าวของในห้องเนี่ย
สภาพอย่างที่เห็นกระจุยกระจาย
ไปตรวจสอบหน้าต่างมันก็ไม่มีรอยงัดแงะ

แสดงว่าเป็นคนที่สามารถเข้าออกได้ใช่หรือเปล่า

ไปตรวจสอบประตูก็ไม่มีรอยงัดแงะ
แต่ทรัพย์สินที่วางไว้ทั้งหมดหายไปทั้งหมด
แหวนเพชรทองคำขาวราคาสักสามหมื่นบาท
แหวนทองหนึ่งสลึงแปดพันบาท
สร้อยคอพร้อมจี้พระพิคเนตต่างหูอีก

เขาตอบกลับมาคำนึง น้องก็ไปแจ้งความสิคะ ว่า
แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่โรงแรมคุณไง

หลังจากนั้นเธอก็โทรไปหาเขาอีกเขาก็ไม่รับสายแล้ว
ก็เลยไปแจ้งจำรวจไปแจ้งความนะ
แล้วก็ไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรม
ปรากฏว่าภาพมันเหลือแค่บางส่วนเท่านั้น
ส่วนที่มันควรจะมีมันไม่มี
สิ่งที่โรงแรมรับผิดชอบก็คือคืนค่าห้องมา

คืนมาคืนให้คืนค่าห้องมาสามคืนก็เป็นเงินหนึ่งพันสองร้อยบาท

แต่ล่าสุดนะฮะ เจ้าของโรงแรมประสานไปตำรวจให้แจ้งเธอว่า
เธอก็บอกเอ้าแทนที่จะรับผิดชอบจะขอโทษจะอะไร
กลับมาขู่ให้ลบอีกอะไรแบบนี้

เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงแรมของเขาใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามกันต่อนะครับ
ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของเขาจะรับผิดชอบอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ว่าไปตามกระบวนการเพราะว่าตำรวจนั้นรับแจ้งความไว้แล้ว
อย่างน้อยก็ไปช่วยเขาในเรื่องของภาพกล้องวงจรปิดอะไรสักหน่อยก็ดีเนาะ
นั่นสิครับแต่ทำไมภาพมันหายไปก็ยังไม่ทราบนะฮะ